ท่านผู้ชมครับส่วนการช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ที่อิสราเอลนะครับ
ทั้งการอบพยพกลับมาประเทศไทยหรือว่าคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยนะฮะ
ในส่วนของรัฐบาลนะครับวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ได้เชิญท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย นางสาว ออนาซากิฟ
มาพูดคุยหารือมาอัปเดตสถานการณ์ที่อิสราเอลแล้วก็หารือเรื่องการช่วยเหลือคนไทยด้วยนะครับ
คุณเศรษฐาเปิดเผยผลการหารือนะครับบอกว่าไทยได้ขอร้องให้ทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย
ช่วยเร่งนำร่างคนไทยที่เสียชีวิตกลับประเทศโดยเร็วที่สุด
ซึ่งทางอิสราเอลรับปากว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่ก็ขอความเห็นใจด้วย
เนื่องจากณขณะนี้สถานการณ์สู้รบที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลมีผู้เสียชีวิตเป็นพันคน
ต้องรอขั้นตอนการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลด้วย โดยทางการอิสราเอลจะช่วยเหลือเยียวยาค่าตอบแทน
ให้กับครอบครัวของผู้สูญเสียด้วย ส่วนเรื่องการอบพยพคนไทยที่ต้องการเดินทางกลับประเทศไทย
ตอนนี้ก็ลงทะเบียนก็ห้าหกพันคนแล้วนะครับ ทางเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยยืนยันว่า
หากคนไทยพร้อมสายการบินที่อิสราเอลก็พร้อมออกเดินทางเช่นกัน
และตอนนี้ได้อบพยพคนที่อยู่ในพื้นที่อันตราย ออกมาไกลจากจุดอันตราย สี่ กิโลเมตรแล้ว
นอกจากนี้นะครับ ไทยเรายังขอร้องให้ช่วยเร่งเจรจาเพื่อนำตัวประกันทุกชาตินะฮะ
รวมทั้งคนในชาติไทยด้วยเนี่ย ให้ออกมาจากการถูกจับกลุ่มของกลุ่มฮามาส
ซึ่งก็ได้มีการจัดแผนช่วยคนไทย สิบหก คนที่ถูกลักพาตัวไปเพื่อให้ได้รับการปล่อยตัวแล้ว
ส่วนคนไทยหลายคนนะครับที่เดินทางกลับประเทศไทย แล้วก็ตัดสินใจซื้อตั๋วบินกลับมาเองก่อนเลย
วันนี้ท่านนายมนตรีนะครับบอกว่าผู้ที่เดินทางจากอิสราเอลกลับไทยแล้วซื้อตัวกลับมาเองเลยเนี่ยนะฮะ
ไม่รอเที่ยวบินของรัฐบาลที่จัดให้เนี่ยสามารถมาเบิกเงินคืนกับรัฐบาลได้ทั้งหมดนะครับ
เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นภาวะเป็นภัยสงคราม ที่เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลที่ต้องดูแล
ขอร้องและวิงวอนท่านนะว่า จริงๆแล้วก็คือกดดันนะว่าคนของเราเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของข้อพิพาท ของใครทั้งนั้น นะครับ
แล้วก็เราเป็นชาติที่สูญเสียมากเป็นอันดับสองถ้าไม่นับอิสราเอลสหรัฐอเมริกาสูญเสียมากกว่าเรายี่สิบเอ็ดคนก็ถือว่าสูญเสียมาก แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่า จำนวนคนเหล่านี้จะเป็นจำนวนที่จบหรือยัง นะครับ
แล้วก็ได้ขอร้องท่านเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของตัวประกันด้วยนะครับว่าให้ดูแลให้ว่าให้พยายามเจรจาที่จะเอาออกมาให้ได้เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าตัวประกันไม่ใช่ของชาติไทยชาติเดียวทุกๆชาติก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของข้อพิพาทตรงนี้
เมื่อกี้นี้ก็มีความสบายใจขึ้นมานิดนึงว่าทางท่านท่านท่านทูตเดี๋ยวเราจะ verify ข้อมูลอีกทีนึงนะครับว่าท่านทูตก็บอกมาบอกว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้พร้อมหมดใครจะมาถ้ามีเครื่องบินพอก็ออกได้หมด สามารถ สามารถขนขนย้ายคนเข้ามาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
สำหรับการรายงานสถานการณ์ล่าสุดในวันนี้จากกระทรวงการต่างประเทศนะครับระบุว่าจำนวนผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่อิสราเอลนะครับที่เป็นคนไทยตัวเลขผู้เสียชีวิตคือยี่สิบเอ็ดศพผู้บาดเจ็บสิบสี่คนและผู้ที่คาดว่าถูกจับเป็นตัวประกันสิบหกคน มีผู้ที่ลงทะเบียนต้องการขอเดินทางกลับไทย วันนี้ตัวเลขอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะฮะ และประสงค์จะขออยู่ต่อ ค่ะ
นะครับขออยู่ต่อนี่ก็อาจจะต้องรอดูสถานการณ์ก่อนใช่ไหมตอนนี้มาอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนนะฮะคุณกาญจนาพัฒนาโชคอธิบดีกรมสารณิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศแถลงผลการประชุมคณะกรรมการฉุกเฉินเพื่อติดตามสถานการณ์อิสราเอลบอกว่าจากการที่นายมนตรีหารือกับทูตอิสราเอลแจ้งว่าอิสรา
อพยพคนต่างชาติออกจากพื้นที่ใกล้ฉนวนกาซาได้กว่าร้อยละ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ ตอนนี้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว รวมถึงการส่งต่อแรงงานไปยังพื้นที่อื่น ที่จะไม่ใช้การบังคับใช้แรงงาน เมื่อวานนี้สถานทูตไทยที่กรุงเทลอาวีฟแจ้งว่าพบแรงงานไทยสองคนนะครับไปหลบซ่อนตัวในนิคมอุตสาหกรรมคิบบุชนานห้าวัน ก็ได้นำตัวเข้ารักษาตัวแล้วนะฮะหากอยากจะกลับไทยก็จะอำนวยความสะดวกให้

ยืนยัน confirm มาถึงไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วยังมีเครื่องบินของกองทัพอากาศนะครับที่จะอพยพคนไทยอีกหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนที่จะเดินทางถึงไทยคาดว่าจะมาถึง วันที่สิบหกตุลาคมคือวันจันทร์เหมือนกันแต่จะมาถึงตอนเช้ามืดเลยนะฮะตีสี่นะครับแล้วก็ยังสำรองเที่ยวบินพาณิชย์ อพยพคนไทยเอาไว้อีกนะฮะตั้งเป้าว่าจากนี้ไปเนี่ย
เพื่อจะให้สายการบินเนี่ยมารับอีกทอดหนึ่งอันนี้จะเป็นการอพยพที่ดำเนินการได้เร็วขึ้น ค่ะ
คณะกรรมการของไทยในวันนี้นะครับยังมีมติเห็นชอบจ่ายเงินค่าเดินทางเต็มจำนวน
ให้กับแรงงานไทยที่ซื้อตัวกลับเองนะฮะตอนนี้มีแจ้งมาแล้วมียี่สิบหกคน
โดยขอให้เก็บหลักฐานเอาไว้ตัวเครื่องบินใบเสร็จบอดดิ้งพาสต่าง
แล้วก็พาสปอร์ตด้วยเพื่อรอการยื่นเรื่องยื่นเอกสาร
เดี๋ยวจะให้ยื่นได้เลยนะฮะที่แรงงานจังหวัดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ก็ถ้าเกิดสมมุติว่า หกพัน กว่าคนเนี่ย ถ้าจะให้ได้เที่ยวละ สี่ร้อย จริงๆเนี่ย

นี่เดี๋ยวรอดูการประสานงานกันต่อไปนะครับ